สืบไปสืบมาคนขโมยไม่ใช่ใคร

เอาไปขายแล้วเอาเงินไปให้กับสามีใหม่ของแม่ที่อยู่ฝั่งพม่า

ลูกหนูเป็นลมล้มพับคือเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีก

ตำรวจภูทรองครักษ์จังหวัดนครนายกคุมตัวนางแมลง
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวพม่าครับ
ไปตรวจหาวัตถุพยานบริเวณบ้านเช่า
ที่หมู่บ้านทองสถิตวิลล่าเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวาน
ก็ตรวจสอบกันสักประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วก็ไปสอบปากคำแม่ของเจ้าของทองนี่แหละ
คือนางแมลงเนี่ยก็ยอมรับสารภาพ
ฉันนี่แหละเป็นคนขโมยทองเจ็ดบาทของลูกสาวไปเองแหละ
โดยได้นำทองไปขายที่ฝั่งพม่านะ
แล้วบางส่วนก็เอาไปจำนำในพื้นที่อำเภอวังน้อย

แถวครองสามก็มีแถวปฐุมธานีนะครับ
แล้วบอกอีกว่าเสียใจนะฉันเองก็เสียใจ
แต่ทำไปเพราะว่าสามีใหม่ฉันป่วยเป็นโรคตับแข็งอยู่ที่พม่า

แล้วก็จะกลับไปอยู่ในฝั่งพม่าด้วย
เงินที่ได้มาเนี่ยเธอเองก็ส่งไปให้กับสามีใหม่
แล้วก็เป็นเงินหลายหมื่นบาทเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ใครเห็น
มีเพียงเธอคนเดียวที่กุเรื่องหลอกลูกสาวขึ้นมา
นะครับขณะที่ลูกสาวคือนางสาวเชอรี่ก็บอกว่า
เมื่อรู้ความจริงนะเสียใจมาก
ร้องแล้วร้องอีกเสียใจมากแล้วก็เป็นลม
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดเลยครับ
ก็คือแม่นะซึ่งนางแมลงเองก็จะบอกนะ

แล้วก็ถูกแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์ต่อไป
สุดท้ายนะลูกก็ต้องมาแจ้งข้อหากับแม่ของตัวเอง
แม่เป็นคนเอาของของลูกไปเก็บมาทั้งชีวิตแล้วครับมาทำงาน
ที่เมืองไทยเนอะสุดท้ายก็จับได้เรียบร้อยนะครับ